คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์

คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยทำธุรกิจร่วมกันด้วย
เพื่อไปหลอกคนอื่นให้มาร่วมลงทุนกับเธอ มีผู้เสียหายคุณก้ง อ๋อเหรอ
ไปร่วมลงทุนซื้อทองแต่ไม่ได้ทอง
ซื้อนาฬิกายี่ห้อหรูเลยแต่เป็นของปลอมเสียหายแปดล้านนะ
มาเคลียร์กันให้จบซิแล้วมันมีจุดพีคนะคะ

มึงหลีกเลี่ยงกูตลอดเวลา มึงไม่โอนให้กูสักทีหนึ่ง เปิดไลน์สิถ้างั้นอะ เปิดไลน์เลย อย่า มันเปิดให้เปิดให้ดูได้ แบบนี้ เธอเป็นมิจฉาชีพ โอ้โหกำไร อี เอ็ม มึง เออ อ้างกูได้ยังไงอะ นี่ค่ะ

จริงแล้วก็เป็นลักษณะของการพยายาม
ที่จะเค้นหาคำตอบจากผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าวาวา

แล้วผู้ชายอีกคนนึงก็คือคุณกั้งอะค่ะ
คุณก้งที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

คุณกุ้งเองเนี่ยไปทวงเงินแปดล้านบาท
จากผู้หญิงที่ชื่อวาวาแล้วนัดมาเคลียร์กันที่ร้านนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าสนิทกับดีเจมะตูม

บอกว่าโอ๊ยเนี่ยสนิทกับดีเจมะตูมมากเลย

ตอนมีปัญหาทำธุรกิจกับดีเจมะตูมหลายอย่างเลยนะ
ธุรกิจขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ธุรกิจค้าทองคำสั่งทองคำจากต่างประเทศมาได้

สั่งมาได้ถูกกว่าราคาทองคำในบ้านเรา
เธอสั่งมาเนี่ยราคาทองคำจากต่างประเทศ
บาทละ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
หมายความว่าถ้าสั่งมาจากต่างประเทศ

นอกจากนี้นะคะคุณก้งถูกหลอกให้ซื้อนาฬิการู
ปาเต็กฟิลิปสองเรือน
ริชาร์จมิลอีกหนึ่งเรือน
มารู้ทีหลังว่าทั้งสามเรือนนี้ของปลอม
ไหนจะเรื่องของป้ายทะเบียนรถเลขสวยอีกอะไรอีก
นี่นะคะรวมแล้วประมาณแปดล้าน
ก็พยายามจะถามผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อวาวาเนี่ย

ตกลงมันเรื่องจริงไหมเนี่ยตกลงมิจฉาชีพหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเพิ่มเติมนะคะจากคลิปนี้ค่ะ ปล่อย ปล่อยเธอพูดจริงๆหรือเปล่าฉันไม่ชอบฉันไม่โอเคนะ เธอพูดจริงๆเหรอ ปล่อย บอกให้ปล่อยไงกูบอกให้ปล่อย มึงพูดจริงหรือเปล่า มึงพูดจริงหรือเปล่าตำรวจอยู่นี่ ยอมรับมาก่อนว่าพูดจริงหรือเปล่า เธอแล้วเธอมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉัน ไม่เคยพูด โทรศัพท์ด้วยค่ะ ค่ะขอโทรศัพท์ด้วย ไม่เคยพูด เราคุยกันแค่ธุรกิจแล้วก็จบไปแล้ว ทำไมเธอจะบอกว่าเธอไม่พูดได้ไงในเมื่อกับ
ฉันเธอพูดถึงตรงอีกแบบนึงว่าสนิทกันมานานเป็นคนปั้นเด็กคนนี้เป็นคนเปลี่ยนลุค
ทำคอลลาเจนได้กำไร สิบหก ล้าน ตอนนั้นกูอยู่ฮ่องกง
กูมีหลักฐานไว้ทั้งหมด นี่คือการแอบอ้างมึงโดนคดีฉ้อโกงกี่อันแล้ว ตั้งแต่ถุงยางตั้งแต่ถุงมือ เอ ที เค เลยแล้ว ไม่ กูซีเรียสนะ มึงต้องยอมรับก่อนมึงพูดหรือเปล่า มึงไม่เคยพูดแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเอา ทำไมถึงเอาเงินน้องไปแปดล้าน ไม่เคยพูด แล้วแต่เลย
ในคลิปผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธทุกอย่างเลย ปฏิเสธปฏิเสธไม่ยอมรับอะไรเลยอะ คุณมะตูม บอกว่าต้องขอโทษที่ใช้คำไม่สุภาพเลยนะ
ค่ะแต่สุดท้ายคือตำรวจมาเลย
นะคะคือดีเจมะตูมเรียกตำรวจให้มาที่ร้านเลยนะคะจะได้มาเนี่ยเคลียร์ปัญ

หญิงคนนี้ที่ชื่อวาวาดีเจมะตูมออกมาเคลื่อนไหวนะคะโพสต์ไอจี
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอยืนยันก่อนว่ามะตู
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพก็คือผู้หญิงในคลิปคนนี้นะ
มะตูมถูกมิจฉาชีพคนนี้แอบอ้างชื่อ
เพื่อเอาชื่อไปหลอกเงินคนอื่นให้มาร่วมลงทุน
ถ้าใครเสียหายจากการเอาชื่อมะตูมไปแอบอ้าง
รบกวนติดต่อมะตูมด่วนเลยนะครับ
คุณมะตูมบอกว่าไม่เกี่ยวเลย
ดีเจมะตูมเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
เล่าสรุปแบบนี้เลยนะคะ ยังไงฮะ
ธันวาคมปีที่แล้วรู้จักกับผู้หญิงคนนี้
ที่ร้านอาหารย่านทองหล่อผู้หญิงคนนี้มาตีสนิทในฐานะแฟนคลับ

แล้วอ้างว่ารวยมากชอบโชว์เงินให้ดู
ให้ดีเจมะตูมออกหน้าจ้างครั้งละ สองหมื่น บาท
เรื่องที่มันมาโป๊ะมาความแตกเนี่ย
ก็เพราะว่าให้ผู้จัดการมะตูม
ไปติดต่อซื้อที่ดินเก้าสิบล้าน

แต่พอนัดทำสัญญาผู้หญิงคนนี้บอกมาไม่ได้

แต่โอนเงินมาให้หนึ่งล้านบาทเพื่อไปมัดจำ

ก็ให้ผู้จัดการโอนเงินกลับทันที
ก็เลยเอ้ามันแปลกนะ

ประวัติคดีโกงเนี่ยเยอะมาก
โกงเรื่องของถุงมือยางเจ็ดสิบล้านบาทนะคะ

น้องเขาขอให้ดีเจมะตูมช่วยหน่อย
ฉากที่ร้านอาหารของดีเจมะตูม
แล้วล่อผู้หญิงคนนี้ให้มาที่ร้านจะได้เคลียร์
จะได้ให้มันชัดกันไปเลยว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันยังไง

เพราะว่าวันเกิดเหตุในคลิปเนี่ยความจริงร้านเขาปิดนะ

แต่คุณมะตูมบอกเอาเลยจัดฉากให้เหมือนกับร้านเปิดเลย
อันนี้คือเมื่อวานเนอะเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ดีเจมะตูมก็เลยบอกว่าเตือนเลยนะคะ
ถ้าใครไปแอบอ้างชื่อดาราเซลปคนดัง
แล้วชวนให้คนไปร่วมลงทุนทำธุรกิจให้ตรวจสอบให้ดีนะ
คืออย่างคุณก้งเนี่ยที่ถูกหลอกไปแปดล้านอะ

หลอกเงินไปได้แบบแปดล้านอะ
หรือว่าจริงหรือเปล่าอย่าไปเชื่อคนที่๓๔
คือผมอะรู้ตัวแหละว่าน่าจะโดนโกงโดนหลอกแต่ด้วยความที่เราปรึกษาทุกทางแล้วก็ได้คำตอบเหมือนกับ ให้คืนทุกอย่างเขาแต่ทีเนี้ยผมอะคือยอมรับว่ายอมแพ้แล้วก็ร้องไห้เสียใจมากอันนี้พูดตามตรงในฐานะของความเป็นเหยื่อ กดดันบอกใครไม่ได้แล้วก็ เก็บกดทุกความรู้สึกอยู่ข้างในมันมันอธิบายไม่ได้แล้วไม่มีใครช่วยเราได้
ประเด็นที่กุ้งต้องร่วมมือกับพี่มะตูม
พี่มะตูมก็ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีปกป้องชื่อเสียงที่ตัวเอง
สมมา ไม่อยากให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ที่ไม่ดี เพราะมันกระทบต่อหน้าที่การงานเขา ไม่อยากให้เขาเอาชื่อของเขาไปแอบอ้างกับคนอื่น ส่วนผมเองก็อยากได้เงินคืน
ผู้หญิงคนนี้มีคดีช่อกงติดตัวสิบคดี
ค่ะก็เลยเนี่ยตอนนี้ยังใส่กำไรข้อเท้ากำไรอีเอ็มอยู่เลยอะ
ถ้าใครไปอ้างชื่อใครเนี่ยจะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียง